สั่งการให้สำนักงานคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการ
หรือว่ากพรประเมินการทำงานขององค์การมหาชน

ว่าจะยุบหรือว่าไม่ยุบองค์การมหาชนแห่งใดบ้าง
ก็ทำให้หลายองค์การนั้นออกมาเคลื่อนไหว
แสดงความไม่เห็นด้วย ทีมข่าวไทยรัฐทีวี
จะพาไปดูนะครับว่าองค์การมหาชนนั้นตั้งขึ้น
มาเพื่อทำหน้าที่อะไร และตามข้อ
ของกพรมีองค์การมหาชนใดซุ่ม
เสี่ยงที่จะถูกยุบทิ้งกันบ้าง
ตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
ตามพระราชบัญญัติองค์การมหาชนปี สองพันห้
ร้อยสี่สิบสอง กำหนดให้ประเทศไทย
ต้องมีองค์การมหาชนมาทำหน้าที่เสมือน
น่วยงานของรัฐบาลไทยประเภทที่สาม
เพื่อประสานงานกับหน่วยงานอื่นให้เกิดความ
วดเร็วและคล่องตัว ใช้ประโยชน์จาก
คลากรและทรัพยากรที่มีอยู่ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด
ซึ่งกลางปีนี้ผลการประเมินการทำงานขององค์การมหาชนปี
ซึ่งกลางปีนี้ผลการประเมินการทำงานขององค์การมหาชนปี๒ประสิทธิภาพสูงสุด
ซึ่งกลางปีนี้ผลการประเมินการทำงานขององค์การมหาชนปี๒ประสิทธิภาพสูงสุด
องค์การที่ไม่ผ่านการประเมินอาจต้องถูกยุบตัวลง
ซึ่งกลางปีนี้ผลการประเมินการทำงานขององค์การมหาชนปี๒ประสิทธิภาพสูงสุด
ซึ่งกลางปีนี้ผลการประเมินการทำงานขององค์การมหาชนปี๒ประสิทธิภาพสูงสุด
ระบบราชการหรือกพรเคยส่ง
ผลการประเมินการปฏิบัติงานขององค์การมหาชนทั้ง ห้าสิบส
แห่งให้คณะรัฐมนตรีพิจารณาแล้วครั้ง
หนึ่ง พร้อมจัดผลการประเมินออกเป็น สาม กลุ่ม ได้แก่กลุ่มดี
ด่น ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ประกอบด้วยโรงเรียนมหิดลวิทยานุ
สอนโรงพยาบาลบ้านแพ้ว ปีงบ
ประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ประกอบ

รโรงพยาบาลบ้านแพ้ว

ป้องกันประเทศ และปี สองพันห้าร้อยห้า

สิบเก้า แห่ง ได้แก่สถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติ
และกลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มที่ควรพัฒนา
ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ประกอบด้วยสำนักงานพิพิธภัณฑ์เกษตร
เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ
ส่วนปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ประกอบด้วยสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ
ศูนย์คุณธรรม สถาบันเพื่อการยุติธรรมแห่งประเทศไทย
โดยกลุ่มควรพัฒนาอยู่ในแบ็คลิสต์ที่คาดการณ์กันว่า
กพรจะส่งเรื่องให้คณะรัฐมนตรียุบทิ้ง
ด้วยเหตุผลถือเป็นการเสร็จสิ้นภารกิจแล้ว
ขณะที่เหตุผลหลักอยู่ที่ค่าใช้จ่ายในการบริหารจัดการที่สูงเกินไป
โดยเฉพาะเงินเดือนของผู้บริหารระดับสูงที่จะอยู่ระหว่าง หนึ่งแสน ถึง สามแสน บาท
แถมยังมีเบี้ยประชุมต่อเดือน หกพัน ถึง สองหมื่น บาท
จึงต้องการปรับลดเงินเดือนผู้บริหารระดับสูง องค์การมหาชน ให้เหลือเทียบเท่าอธิบดี
โดยจะอยู่ที่ แปดหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งแสน บาท
พร้อมทั้งมีข้อเสนอให้จัดตั้งองค์การมหาชนเท่าที่จำเป็นเท่านั้น
โดยให้จัดตั้งเพื่อขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาล
และต้องเป็นภารกิจที่ไม่มีอยู่ในหน่วยงานรัฐ
ให้ยุบไปหลังรัฐบาลหมดวาระลง
ถือเป็นอีกหนึ่งความพยายามของรัฐบาลที่จะตัดค่าใช้จ่ายในส่วนที่มองว่า
ได้รับผลตอบแทนกลับมาน้อย
โดยใช้ตัวประเมินของกพรเป็นเครื่องชี้วัด
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน